ชนบุรีมันมีเรื่องจะเรียกว่าบังเอิญก็ได้แต่เป็นบังเอิญที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย

บ้านหลังหนึ่งนะมีคนในบ้านเป็นผู้ป่วยติดเตียง
วันหนึ่งเขาเสียชีวิตฮะ
เขาเสียชีวิตเสร็จระหว่างกำลังนำร่างผู้เสียชีวิตคนนี้
ขึ้นรถไปจะเคลื่อนย้ายศพนะ
ปรากฏว่ามีคนในบ้านอีกคนนึงครับ
เหนื่อยขอเข้าไปพักในห้องก่อน สักพักคนนี้พ่อเลี้ยงคนนี้เสียชีวิตตามไปด้วยครับ เรื่องราวนี้ขึ้นกับครอบครัวของคุณวรรณาภาแก้วโลกอายุหกสิบสี่ปี
บ้านเธอเลขที่สองสามหกนะครับในตำบลคลองตำรุอำเภอเมืองชนบุรี
โมงเช้าเมื่อวานนี้เนี่ยคุณวรรณภาโทรแจ้งมาว่า
ลูกชายอายุสี่สิบปีแล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง

พอตำรวจและหมอนิติเวศไปตรวจสอบปุ๊บก็พบว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตเพราะโรคประจำตัว
ก็เลยให้นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาได้
คุณวรรณภาซึ่งเป็นแม่ผู้ตาย
ขอให้กู้ภัยเนี่ยเอาศพลูกชายซึ่งเป็นลูกติดจากสามีเก่านะ
ไปประกอบพิธีที่วัดในจังหวัดขอนแก่นครับ
ระหว่างกำลังนำศพลูกชายขึ้นรถกู้ภัยอยู่นั้นเนี่ย ครับ
คุณบัวมัดสามีของคุณวรรณภาครับแล้วก็เป็นพ่อเลี้ยงของผู้ตาย
ก็บ่นขึ้นมาว่าเหนื่อย ขอไปนอนพักหน่อย ค่ะ
คุณวรรณภาเห็นว่าเอ๊สามีหายไปนานนะ
ไม่รู้เป็นอะไรก็เลยไปตามดูหน่อย
พอเปิดเข้าไปในห้อง คุณบัวมัดนี่แหละฮะ นอนเสียชีวิตอยู่แบบนี้ แกนอนไปเฉยแม่ แม่แม่คือคือตอนแรก ลูกลูกเสียก่อนใช่ไหมครับ ครับ ลูกเสียก่อน แล้วแกก็ขนบ้องขนอะไรขึ้นรถขน เสื้อผ้าอะไรขึ้นรถ จะกลับบ้านกลับขอนแก่นอะแกเหนื่อยตอนแรกแกก็เหนื่อยแกบอกว่าแกเหนื่อยเพราะ ดูไปดูมา ครับ จะไปไหนครับ
โอ้ยเห็นใจคุณวรรณภาเลยฮะเสียชีวิตพร้อมกันสองคนในบ้านเธอเลยนะ
เธอยังเล่าด้วยว่าคุณบัวมัดสามีเธอจริงก็ไม่มีโรคประจำตัวมาก่อนนะ
และถึงแม้ว่าคุณบัวมัดจะเป็นพ่อเลี้ยงของลูกเธอ แต่คุณบัวมัดก็รักลูกชายลูกเลี้ยงคนนี้มาก อืม
ครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือลูกชายเธอป่วยติดเตียงแต่คนที่เป็นพ่อเลี้ยงก็คือคุณบัวมัดเนี่ย
ก็ดูแลเหมือนลูกแท้เลย อาจจะเสียใจมากไม่รู้ตรอมใจหรือเปล่า
ก่อนหน้านั้นครับคุณบัวมัติเคยบ่นกับเธอว่าเอ๊ตาซ้ายแล้วก็ตาขวามันกระตุกนะ
ปกติจะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น

กระตุกเป็นแบบนี้สองสามวันแล้ว
สุดท้ายมาเสียชีวิตตามลูกเลี้ยงไปอีกคนในเวลา

แสดงความเสียใจกับพี่วรรณภาด้วยนะฮะโอ้โห